เกือบบ่ายโมงแล้วอีกแปดนาทียังทันไหมอะ
ซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้ งั้นงั้นไปหาเลขก่อนโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ ทันลอตเตอรี่ยังไม่หมดแผงเลยบางแผง
คุณผู้ชมไปดูนะคะไปวัดออริจินัลก่อนเลยสำหรับไอ้ไข่นะคะ
วัดเจดีศรีชนนครศรีธรรมราชค่ะ
จะบอกว่าคนเยอะมากนะคะ
เนืองแน่นไปด้วยทั้งนักเสี่ยงโชคนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ
แห่ไปขอโชคขอลาบขอพรจากไอ้ไข่

ไข่เอ้ยให้น้องสักงวดพี่ไข่

รวมทั้งไปแก้บนงวดที่แล้วติดไว้แก้บนให้เสร็จก่อน
ถ้าอยากจะได้งวดต่อไปนะคะไปแก้บนก็มี

ส่วนใหญ่ก็จะว่าจ้างคณะนางรำพร้อมกับคณะกลองยาว

บริเวณรอบวัดเจดีข้างโบสถ์เนี่ยนี่แบบนี้
ก็สร้างสีสันความสนุกสนานนะคะเราเห็นเราก็สบายใจนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยภาคใต้ก็อากาศเย็นด้วยนะคะ
ฟ้อนรำไปแล้วก็ลุ้นเลขกันไปเย็นนี้ค่ะ
นักเสี่ยงโชคมักจะไปส่องหาเลขเด็ด
บริเวณต้นตะเคียนโบราณอายุกว่าหนึ่งร้อยปี

เดินทั่วหรือเปล่าเดินทั่ววัดหรือเปล่าเขามีหลายจุดให้กราบไหว้
ใช่วัดใหญ่มากนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าแต่ละคนก็เห็นต่างกันไป
ตาดีได้ตาร้ายเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย

ท่านจะเสียหรือจะได้แล้วแต่บุญวาสนานะฮะ
เราไปต่อที่อุดรธานีครับที่วัดศรีทรงธรรมอำเภอหนองหานนะฮะ
มีภรรยาชาวบ้านผักตบอาชีพขายของเบตเตอร์เล็ต

หลังจากรับแหวนรูปไอ้ไข่ไปบูชา
ปรากฏว่าถูกสลากินแบ่งรัฐบาลสองงวดติดนะฮะ
ก็บอกว่ารับเหนาะไปครึ่งล้านนะครับ
แล้วก็ตั้งใจว่าอยากให้โชคต่อโชคไปอีกสักเจ็ดงวดเลยนะ

ก็เลยนำประทัดสามหมื่นนัด
มาจุดแก้บนและขอพรไอ้ไข่
ขอให้บันดาลทรัพย์เสียงดังสนั่นวัดเลยนะครับ
แล้วก็คอตัวเลขก็ไม่พลาดฮะ
ตามสองสามีภรรยาไปส่องเลขปลายประทัดกันตามระเบียบนะครับ

คุณผู้ชมตอนนี้จะบอกว่าไปที่ไหนก็จะเจอไอ้ไข่นะคะ ครับ
เหนือค่ะชาวบ้านนักเสี่ยงโชคพากันแวะเวียนไปขอโชคขอลาบจากกุมารเทพไอ้ไข่
ที่วัดสมณัฐตุ้มท่าหรือวัดทุ่งท่าที่ชาวบ้านเรียกกันแบบนี้นะคะ
ที่พยาวเห็นไหมคึกคักคลึกคลื้นคลื้นเครงแบบนี้แหละค่ะ
จู่คุณผู้ชมโฟกัสดีใครทำอะไรอยู่ละก่อนค่ะมาดูจอก่อนค่ะ
ต้องมองด้วยตาเห็นไหมนั่นนะคะอยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดอาการแปลกฮะ
มือไม้สั่นทำไมฮะ ลักษณะเหมือนเหมือนโดนแฝงที่ร่างอะนึกออกไหมคะ
โดนสิงโดนแฝงอะไรประมาณเนี้ย คนที่มาขอโชคขอลาบเขาไปมุงดูกันใหญ่เลยนะคะ
แถมคุณผู้หญิงคนนี้ยังพูดบอกว่าจะมาช่วยสร้างวัด พร้อมทั้งขอน้ำแดงมาดื่มด้วย
ชาวบ้านหลายคนพอเห็นแบบนี้เอาขอน้ำแดงต้องกุมารไอ้ไข่ใช่ไหม
เขาก็เลยเชื่อว่านี่คือไอ้ไข่มาแฝงร่างคุณผู้หญิงคนนี้ค่ะ
พร้อมกับเอากระดาษกับปากกาให้กับคุณผู้หญิงคนนี้ได้จดใบ้เลขด้วย
แล้วเขาก็จดจริงนะตอนแรกเราก็ลุ้นกันว่าจะจดหรือเปล่า
แล้วจดจริงฮะดื่มน้ำแดงเสร็จปุ๊บจดเลยค่ะเป็นตัวเลข
ตื๊ดค่ะบางคนก็บอกว่าเอาล่ะในเมื่อตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวไปหาเลขในขันน้ำมนต์ด้วยนะคะ
ไปหาเลขในขันน้ำมนต์นี่แหละคุณดูนะคะน้ำตาเทียนเยอะมาก
ลอยกันเป็นแพร่เป็นแผงแบบนี้แยกเอาเองนะคะว่าเลขอะไร
ก่อนที่จะมีการออกรางวัลบ่ายนี้คนแห่ไปขอโชคขอลาบกันเยอะมากค่ะ
บางคนก็ไปแก้บนนะคะนอกจากไปไหว้ขอพรแล้ว
สังเกตรูปปั้นไอ้ไข่ให้ดีเถอะค่ะมีสร้อยคอทองเหลืองแล้วก็มีการสวมไว้แบบนั้นนะคะ
สองเส้นด้วยกันนะคะเขาว่ากันว่าสร้อยทั้งสองเส้นนี้นั้น
มีคนถูกรางวัลในงวดที่แล้วนำมาคล้องให้ไอ้ไข่เพื่อแก้บน
สร้อยคอทองเหลืองนะเป็นสร้อยคอทองเหลืองหนักสามบาท
ค่าเท่าไหร่ไม่ได้บอกนะคะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือ
พอไปไหว้ไอ้ไข่แล้วก็คือต้องไปส่องอะไรล่ะ

วันก่อนมีคนนำประทัดหนึ่งหมื่นนัด
มาจุดแก้บนหลังจากที่ปุ๊บปั๊บรับโชค
คุณงวดนี้ค่ะดูไว้นะคะนั่นแหละนะคะ
นักเสี่ยงโชคขาจรเขาก็เลยบอกว่าอะ
ในเมื่อส่องแล้วได้ทั้งสองตัวสามตัว

นี่คุณผู้ชมดูข่าวเที่ยงนี้ไปหาซื้อตอนนี้ยังทัน